บ้างดีกว่าเมื่อคืนนี้ไฟไหม้ค่ะ แล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็นกองสินค้า ใช่ครับ
พวกสินค้าประมูลคุณผู้ชมพวกแพเลสไม้เอ่ยพลาสติกเอ่ย
ดูไกลเห็นเป็นไฟแดงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะกว่าจะสามารถดับไฟโอ้โห
เนี่ยดูน่ากลัวนะภาพนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงมากับรถน้ำค่ะ
กองวัสดุนะคะในโรงงานที่โรงงานก็กว้างนะพื้นที่สี่ไร่
อยู่ที่ถนนลาดหวายตำบลบางเพลียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้ให้อยู่ในวงจำกัด

เพราะไม่รู้ไงว่ามันจะมีปะทุขึ้นมาอีกหรือเปล่า
เพราะว่าตรงนั้นต่อให้ดับไฟได้เท่าที่ตาเรามองเห็นก็จริง
แต่ว่าข้างใต้กองพัสดุกองสินค้าต่าง

เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเธอกำลังกลับรถกำลังขับรถกลับบ้าน

สังเกตเอ๊ะทำไมกลุ่มควันไฟมันเยอะจังเลย
เผาขยะหรือเปล่าเนี่ยเธอก็คิดในใจแบบนั้นนะ

ไม่น่าใช่ใครจะมาเผาอะไรกันดึกดื่น

แล้วก็เลยเห็นว่าอ้าวไม่ใช่เผาขยะจริงด้วย
แต่ไฟกำลังลุกไหม้แบบนี้เธอตกใจมากเลยนะ
รีบโทรบอกตำรวจรีบโทรบอกดับเพลิงเลยค่ะ ก็เห็นว่าควายควันมัน เยอะอะพี่แล้วน้องเขาก็เลยบอกใครใครเผาอะไรบอกเป็นไปไม่ได้เลยยามวิการเนาะเราก็เลยลองเลี้ยวเข้า
มาดู ก็เห็นไฟลุกยิ่งยิ่งลามเข้าไปใหญ่เลยพี่ ก็เลยไม่รู้จะทำไงโทรหนึ่งเก้าหนึ่งก่อน เขาก็แนะนำให้โทรไปที่ดับเพลิง ครับ ครับ
อาจจะว่าไปก็ต้องชื่นชมคุณประพาพรนั่นแหละค่ะ

เออคงคนมาเผาขยะนั่นแหละ
มันอาจจะลามมากกว่านี้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ด้านเจ้าของสินค้าคือนายขวัญชัยตั้งธนาภูวชิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าจุดตรงนี้นะมันเป็นจุดสำหรับพักสินค้า
ที่เพิ่งจะประมูลมาเดี๋ยวจะเอาไปขายต่อ

ก็เป็นพวกแพลเลสไม้เป็นพลาสติก

มูลค่าของสินค้าที่ประมูลมาได้เนี่ยก็เป็นแสนนะคะ

ไฟไหม้วอดหมดแล้วนะคะ
แล้วสาเหตุก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไร
เพราะว่าตัวผมเองไม่ได้นอนพักที่นี่
มีแค่คนงานสี่คนที่นอนพักอยู่

ผมก็มั่นใจนะว่าผมไม่ได้มีเรื่องมีราวกับใครค่ะ
นี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นเชื้อเพลิงไงคะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุตำรวจภูทรคลองด่าน

สอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
แล้วก็เมื่อกี้บอกว่ามีคนงานนอนพักอยู่ที่นี่สี่คนใช่ไหม
ต้องเอาคนงานทั้งสี่คนมาสอบปากคำให้หมดค่ะ
ซึ่งก็ให้การว่าตอนที่เกิดไฟไหม้นอนอยู่ในห้องพัก
แล้วรู้สึกว่ามันร้อนก็เลยเปิดประตูออกมา
พอเปิดประตูออกมาโอ้โหไฟลุกไหม้แบบนี้

แล้วก็คนงานทั้งสี่คนไม่ได้มีใครบาดเจ็บ
ไม่ได้มีใครเสียชีวิตเพราะว่าหนีตายออกมาได้ทันนะคะ